หนึ่งเดียวเท่านั้นที่เราจะไปขอก็คือขอกับพญานาคค่ะ
นี่พญานาคสีรุ้ง
นะคะแล้วก็ยิ่งใหญ่มากจริงนะคะ
ที่แห่งนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดลบบุรี
จังหวัดลบบุรีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพญานาคนะคะแล้วก็หลวงพ่อนาคปรกที่มีอายุหลายร้อยปี
บอกพี่กัดกันนิดนึงนะคะ วัดมุจลินเนี่ยอยู่ในอำเภอท่าวุ้ง ครับ
ไฮไลท์ของวัดนี้ก็คือการสร้างพญานาคที่มีความสวยงามแปลกตาจากวัดอื่น

เหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างบินผ่านวัดนี้ไปด้วยนะ

ว่ากันว่าการสร้างพญานาคของที่วัดแห่งนี้สร้างตามตำนานของพญานาคมุจลินนาคราช
แล้วยังมีบันไดนาคบาท บันไดนาคบาทนี่แหละใครที่ได้เดินผ่านจะมีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองมีเหลือกินเหลือใช้เออ

คุณก็ต้องอดทนนิดนึงถ้าอยากจะได้โชคได้ลาบได้สิ่งที่เป็นสิริมงคล
ไม่ค่อยดีอะ เอาคานไปนะ คานไป อืมคานเข่าไป อาจจะหนักกว่าเดิม
ถ้ามันลำบากขนาดนั้นคุณเข็นผมไปได้ไหมครับ ได้
หาเจอได้เข้าไปได้
คือถ้าใจเราไปถึงร่างกายเราก็สู้ถูกไหมคะ
นี่แหละใครที่ศรัทธาเลื่อมใสในพญานาคก็เป็นอีกจุดหมายปลายทางแห่งหนึ่ง
เพราะว่านอกจากพญานาคแล้วก็มีหลวงพ่อนาคปรกอายุหลายร้อยปีให้ได้สักการะบูชาด้วย
ส่วนใครนะไปแวะลพบุรีแล้วนะไปให้อาหารลิงแล้ว
คุณมาที่นี่หน่อยละกันจะได้เห็งกันนะคะ